ต่อกับหนุ่มคนนี้เลยค่ะต้องบอกว่า

เคยหลอกใคร เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่ เออ ลุ้นมาก
ว่าจะลงยังไง เวอร์ใหม่เลยนะคะเป็นเพลงของแม่ฮา
นับวันยิ่งดูดีมีซิกแพคก้าวแกร่งกล้าวใจอย่างมากค่ะ

มีซีนเข้าป่าอุ้มนางองค์นางเอกนะคะ

ถอดเสื้อนะคะยันแม่ตั้งแต่แม่เบี้ยยันเรื่องนี้

ใช่นะคะหนุ่มเอสบอกว่าเป็นความตั้งใจเลยค่ะ
อยากให้แฟนได้อินกับบทบาทพระเอกในเรื่อง
เคล็ดลับความฟิตนั้นนะคะแม้จะไม่ค่อยได้เข้ายิมบ่อย
ก็คือการกลับบ้านอันนี้แม่เบี้ยค่ะคุณผู้ชม

แล้วน้องวาเลนติน่าเนี่ยน่ารักด้วยนะคะ

หนุ่มเอสยืนยันนะคะว่ากล้ามและซิกแพคที่เห็น

ขอบคุณครับสงสัยเป็นเพราะว่ามีลูกแล้วฮะ
หล่อขึ้นหรือเปล่า
ก็หล่อทั้งคุณพ่อและน่ารักทั้งลูกด้วย

อุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบา